พาลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับเกิดเหตุการณ์อุกอาจครับ
เพราะว่าเป็นปัญหาพิษรักแรงหึงครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยตามไปพูดคุยกับฝ่ายชาย
ผู้ชายเนี่ยเขามาอยู่ห้องพักของเพื่อนแล้วปรากฏว่าไลฟ์ไปด้วย
ผู้ชายบอกว่าหยุดหยุดไม่ต้องทำแล้ว
ผู้หญิงบอกว่าไม่หยุดหลังจากนั้นเขายิงปืนขู่รอบแรก
ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าไม่พอรอบที่สองจะเอาปืนมาตบฝ่ายหญิง
แต่ปืนมันลั่นโป้งแล้วเกิดอะไรขึ้น

เป็นภาพวงจรปิดเจ็ดโมงยี่สิบสามนาที
ตอนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังโต้เถียงกับฝ่ายชายนะฮะ
หลังจากที่เถียงกันรอบแรกฝ่ายชายเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่หลังจากที่ไล่ให้ผู้หญิงไปจากตรงนี้
แต่ฝ่ายหญิงไม่ไปแล้วก็ยังคงไลฟ์
คือเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็ไลฟ์ข้อมูลอะไรต่างๆไปด้วย

ผู้ชายก็เลยเดินไปแล้วก็ล้มรถมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงปลาอะไรบางอย่างไปที่บริเวณรถยนต์คันสีขาวนี้ด้วยครับ
จากนั้นผู้ชายก็เลยเอาคืนก็ไปล้มรถมอเตอร์ไซค

แล้วจังหวะนั้นเนี่ยเขาฟาดปืนเนี่ยตบไปที่บริเวณช่วงหัวช่วงหน้าของผู้หญิง
แล้วไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเสียงปืนดังขึ้นฮะ
เสียงปืนที่ดังรอบนี้เนี่ยกระสุนเข้าไปที่บริเวณกกหูด้านซ้าย
แล้วฝังในฝ่ายหญิงตายตรงนั้นเลยครับ

ขึ้นรถเสร็จปั๊บปิดประตูยังไม่ปิดสนิทดีนะ
หลังจากนั้นเขาเปิดลงมาแล้วก็เดินกลับไปที่ร่างของฝ่ายหญิง

เขาเดินลงมาจากรถแล้วเดินอ้อมหลัง
ไปที่ร่างของผู้หญิงแล้วหยิบอะไรบางอย่าง

และกลับขึ้นมาบนรถและขับหลบหนีไปครับ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวนะครับ
นี่คือภาพวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ทุกวินาที
ขณะที่นายอานนท์หรือว่านายแมทอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ

คุณจรัญญาหรือว่าน้องฟ้าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ปรากฏว่าหลังเนี่ยทะเลาะกันระหองระแหง
ผู้หญิงเนี่ยก็เลยมาตามหาฝ่ายชายที่บ้านเพื่อนเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาย้ายออกมาอยู่บ้านเพื่อนแล้ว
ผู้หญิงรู้ว่าผู้ชายพาผู้หญิงอื่นมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านเพื่อนหลังนี้
ด้วยความหึงห่วงด้วยล่ะมั้งฮะแล้วก็อยากจะเคลียร์ให้รู้เรื่องก็เลยตามมาแล้ว
นี่คือภาพจังหวะที่มีการอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์เห็นไหมครับนี่คือภาพจากกล้องมือถือ อีกมุมหนึ่งเลยนะฮะ อื มค่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นกันนั่นคือภาพจากวงจรปิด แล้วดูนะครับ อืม เนี่ยฮะ
เธอก็พูดไปด้วยอัดคลิปไปด้วยไลฟ์ไปด้วย อ๋อค่ะ
เช้าที่ผ่านมานี้เองกลายเป็นเรื่องเศร้าครับตำรวจตรวจสอบพบร่างของนางสาวฟ้าเนี่ยคือเลือดท่วมเลยนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้ากกหูซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังในครับ
แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่หน้าห้องเช่าห้องดังกล่าว ก็คือบริเวณนี้ที่กั้นเชือกเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เพื่อนและญาติผู้ตายบอกว่าน้องฟ้าเนี่ยไลฟ์เฟซบุ๊ก แล้วคนที่ก่อเหตุก็คือแฟนของน้องฟ้าครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามจะเลิกกัน เก็บเสื้อผ้าย้ายออกมา แล้วน้องฟ้าก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาตามหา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
ขู่ไม่พอฝ่ายชายเดินมาจะเอาปืนตบทำร้ายแต่ปืนมันลั่น แต่จะเป็นตั้งใจลั่นหรือไม่ต้องตรวจสอบ เพื่อนของคนก่อเหตุก็คือเพื่อนของนายแม็กบอกว่าคือผมรู้ว่าเขาสองคนทะเลาะกัน ฝ่ายชายคือคนก่อเหตุย้ายออกจากบ้านมาอยู่กับผมได้เดือนหนึ่งแล้ว ค่ะ
แล้วปรากฏว่าฟ้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาทะเลาะกันเถียงกันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
แล้วก็เกิดเรื่องราวที่มันบานปลายลองฟังครับ
ยิงจิ๊กเลยไปตอนที่ยิงกู้เหมือนนี่นอกมันขึ้นเป็นอื่น
ตอนนี้เนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุก็คือตัวในแมทแล้ว
ผู้ชายชุดดำคนนั้นนะฮะที่เอาปืนมาเนี่ยแล้วนี่คือ

ที่เพิ่งจะถูกวิสามันไปไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เอง

ทุกอย่างเป็นหลักฐานที่พบในกล้องวงจรปิด
ก็ผ่านทางไลฟ์ด้วยนะคะบันทึกไว้ได้หมดเลยค่ะ